มักจะเป็นคลิปที่มาจากประเทศจีนค่ะ
คราวนี้เป็นคลิปที่เขาตั้งชื่อว่า
แฟนสาวที่ดีที่สุด
โดยผู้ชายเนี่ยนั่งเล่นคอมอยู่ในเน็ตคาเฟ่ นั่งเล่นเกมเพลินดูแล้วน่าจะติดเกมงอม ค่ะ
แงมแหละแต่ปรากฏว่ามีหญิงสาวคนนึงค่ะ ทั้งปฏิบัติปฏิบัติพัดวี มี การป้อน บะหมี่ถึง ปาก มีการนวดผ่อนคลายจุดไฟแช็กให้สูบบุหรี่ โอ้โห หลายคนบอกว่าอะไรจะดีปานนั้นจ๊ะเธอจ๋าเอาไป ดูกัน หน่อย ใช่ไหม อันนี้นี่คุณผู้ชมดูคือดู ป้อนขนาดนี้เลยอะ แล้วคือ แต่ป้อน บะหมี่ ค่ะ ไม่ใช่แฟนทำให้ไม่ได้แบบนี้ นะแฟนหรือเปล่า เนี่ย视频中， 可以看见一名 男子正在网吧里 玩游戏，不能控制双手 来吃饭。 คือมือของผู้ชายก็อยู่ที่ หน้าจอ他的女友便把泡
นี่จุดบุหรี่เมื่อกี้ทำท่าชูสองนิ้วไม่ใช่อะไรนะ ขอบุหรี่เอ่อขอไฟแช็กหน่อยจะสูบบุหรี่
ส่วนผู้ชายนี่สั่งอย่างเดียวแล้วตามองจอแล้วก็มือก็ข้างหนึ่งคลิกเมาส์ข้างหนึ่งก็กดคีย์บอร์ด ดูยังเนี่ยไม่ได้สู้ตายนะ
สัญลักษณ์คือจะสูบบุหรี่ไม่พูดด้วยทำมือผู้หญิงก็รู้งานรู้ใจเหลือเกินนะคะ
หลายคนเขาก็แสดงความคิดเห็นว่าแฟนสาวคนนี้ดีที่สุดขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมเธอถึงได้ทุ่มเทเพื่อชายหนุ่มคนนี้ขนาดนี้เนี่ยทำทุกอย่างโดยที่ตัวเองก็ยืนอยู่เฉย
ข้างหลังก็มีคนเล่นเกมอยู่อะทุ่มเทจังเลยปรากฏว่าข้อเท็จจริงเปิดเผยแล้ว
คุณเขียนมาสอนว่าไม่ใช่แฟนทำไม่ได้ใช่ไหม ไม่ใช่ แฟนคุณ นั่นน่ะ สิ

แต่ว่านี่คือเป็นบริการเสริมของร้านอินเตอร์เน็ตคาเฟ่ของจีนเขาต้องจ่ายเงินเพิ่ม
คือมีพนักงานหญิงมาบริการอำนวยความสะดวก
สำหรับใครที่ไม่สามารถละมือและสายตาจากหน้าจอคอมได้
คุณจะเล่นเกมจนไม่กินข้าวจนไม่ขยับ ทำอะไร เลยเลย หรือ

ถูกต้องเขาบอกว่าคือส่วนหนึ่งก็เป็นเหมือนกับบริการพิเศษที่จะทำให้คนเนี่ยสนใจอยากจะมาเข้าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่รายนี้มากขึ้นไงคุณ
แต่ดูไปแล้วมันก็ แหม่พักบ้างก็ได้เนอะจะได้แบบว่า พักสายตานิดนึง